มาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ประจำปี สองพันยี่สิบ ค่ะ
โอ้คิวยังไม่ถึงนะคะต้องรอก่อนคุณผู้ชม
ช่วงนี้ที่ทำงานหลายบริษัทก็คงจัดสวัสดิการให้กับพนักงานด้วยนะคะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะหน้าหนาวใกล้เข้ามาแล้วนะคะ
อย่างไรก็ตามต้องดูแลรักษาสุขภาพให้แข็งแรงและตรวจสอบสภาพอากาศแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
ดูข้อมูลเพิ่มเติมกันเลยนะคะจากแผนที่อากาศภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
เช้านี้บางพื้นที่โดยเฉพาะตอนบนของประเทศมีฝนตกและฝนตกหนักบางแห่ง
โดยเฉพาะภาคอีสานตอนบนและภาคเหนือตอนบนนะคะยังคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของฝน
แต่วันนี้ไม่ใช่แค่ภาคเหนือเท่านั้นภาคใต้เองก็มีโอกาสเกิดฝน
เป็นเพราะปัจจัยอย่างแรกนะคะก็คือร่องมรสุมที่อยู่ตอนบนของประเทศ
ก็คือพาดผ่านบริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบน
ตอนนี้ปกคลุมแล้วนะคะก็จะมีโอกาสเกิดฝนมากหน่อย
เพราะก่อนหน้านี้ร่องฝนนี้อยู่ทางตอนบนของประเทศ
ขณะที่พายุที่อยู่บริเวณแปซิฟิกขึ้นฝั่งแล้วมันก็เลยคลายลมที่ดูดเข้าไปหาตัวมันนะคะ
ทำให้เกิดเป็นลมคล้อยลงมาพาดผ่านประเทศไทย
ขณะที่ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน
แล้วก็ประเทศไทยโดยเฉพาะภาคใต้เลยทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นยังคงมีฝนตกเพิ่มมากขึ้น
โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะคะยังคงต้องเฝ้าระมัดระวังกันเช่นกัน
ส่วนฝนเช้านี้ยังไม่ตกค่ะ
ใครที่มีโครงการมีแผนจะทำอะไรที่จะต้องใช้
พื้นที่โล่งนะคะก็สามารถทำได้ในช่วงเช้า
เพราะว่าถ้าหากว่าพ้นเที่ยงพ้นบ่ายไปแล้ว

ก็คือมีพื้นที่สีเขียวสีเหลือง

รวมถึงบริเวณตอนกลางของประเทศนั้นคือ

โดยเฉพาะช่วงบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ
ก็จะมีโอกาสตกมากขึ้น

รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เห็นแบบนี้คือฝนตกค่อนข้างหนักเลยนะคะ

อาจจะทำให้เกิดรถติดหรืออุบัติเหตุได้ค่ะ
การสภาพอากาศประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ

โอกาสเกิดฝนฟ้าขนองมากถึงร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่

ส่วนภาคกลางโอกาสเกิดฝนมากหน่อย

แล้วก็เป็นช่วงตอนกลางของประเทศ
ส่วนภาคตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่

ฝนตกมากหน่อยแถบนครศรีธรรมราชลงไปถึงนราธิวาส
คลื่นจะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ขณะที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนตกชุ่มฉ่ำไม่แพ้กัน
พังงาภูเก็ตกระบีตรังสตูนนะคะ

ส่วนคลื่นในทะเลประมาณสองเมตรค่ะ
สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่นะคะ
มีโอกาสเกิดฝนได้ช่วงประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
วางแผนเรื่องของการเดินทางแล้วก็การรักษาสุขภาพด้วย
เพราะว่าฝนตกอากาศชื้นแบบนี้
หากจะป้องกันก็เพิ่มเรื่องของภูมิต้านทาน

ว่าทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายกันด้วยนะคะ
ดิฉันได้เวลาที่จะต้องไปรอฉีดวัคซีนแล้ว